การอุ้มตัวของนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น
ที่ถูกเพื่อนร่วมชาติทั้งสามคนอุ้มตัวหายไป
ตำรวจใช้เวลาในการทำงานทั้งหมด ห้า วันด้วยกันนะคะ
จึงสามารถติดตามตัวช่วยเหลือออกมาได้
เราไปย้อนดูเหตุการณ์เรื่องนี้ทั้งหมดกันเลยค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
นักธุรกิจเครื่องมือการแพทย์สัญชาติญี่ปุ่น

แล้วบอกให้คนขับวนรถมารับ
เพราะเชื่อว่าการคุยธุรกิจครั้งนี้ใช้เวลาไม่นาน
ไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
นายวาตานาเบ้โทรศัพท์ให้คนขับรถกลับไปก่อน
เนื่องจากธุรกิจที่คุยยังไม่แล้วเสร็จ
แล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อจากนายจ้างอีกเลย
จากนั้นคนร้ายได้ให้นายวาตานาเบ้โทรศัพท์หาภรรยา
โดยใช้เวลาสั้นเพียงหนึ่งนาที

ไม่กลับบ้านเพราะติดค้างธุรกิจที่คุย
ซึ่งผิดวิสัยของสามีที่เป็นคนติดบ้าน
อีกทั้งน้ำเสียงของนายวาตานาเบ้ก็มีพิรุษ
ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากตำรวจนครบานทองหล่อ
การสืบสวนทางอากาศจึงเกิดขึ้น

พบเบาะแสสำคัญและประทุศกรรมต้องสงสัย
ชายชาวญี่ปุ่นที่นายวาตานาเบ้ไปพบที่อพาร์ทเมนต์

ปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ภายในซอยเอกมัย ยี่สิบสาม
เมื่อนำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักภายในซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้า
กลับไม่พบผู้เสียหายแต่ได้พบกับเบาะแสสำคัญ
คือเครื่องพันธนาการและเอกสารภาษาญี่ปุ่น
ตำรวจญี่ปุ่นยืนยันว่าเอกสารดังกล่าว
เป็นการวางแผนอุ้มตัวนายวาตานาเบ้อย่างแน่นอน
จากนั้นตำรวจได้ขยายผลเข้าตรวจค้นอพาร์ทเมนต์

พบนายวาตานาเบ้ถูกมัดติดไว้กับเตียง
และใช้หน้ากากอนามัยปิดหน้าไว้
สภาพบอบช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกาย
มีบาดแผลบริเวณขามีไม้ดามไว้

ตรวจสอบประวัติของชาวญี่ปุ่นทั้งสามท่าน

เราโค้ดมาทางผู้ต้องหาเนี่ย

ว่าเกี่ยวข้องกับยากูซ่าแต่อย่างไร
แต่หนึ่งในนั้นมีลักษณะทางกายภาพเนี่ย
ซึ่งนิ้วนิ้วก้อยตัด แล้วก็มีรอยสัก
ถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ
ถามก็แล้วรอยสักนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่เราก็ต้องพิสูจน์ทราบต่อไป

จะมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติหรือไม่
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนยืนยันปมแค้นส่วนตัวไม่ประสงค์เอาชีวิต
ขณะที่จากการประสานกับตำรวจญี่ปุ่น

เคยมีคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นเมื่อสิบปีที่แล้ว
และคาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหลายคน
ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน